เอาถังสีทุ่มใส่หัวพี่ชายที่พิการทางสมองแขนขาอ่อนแรง

เอาไม้เท้าของแม่ที่อายุแปดสิบกว่าปีแบบชะลาแล้วอะ
ฟาดเข้าไปที่หัวแม่ฟาดเข้าไปที่ไทยทอยแม่
แล้วเมาถึงขั้นที่ว่าพอตำรวจจับยังมีหน้ามาพูดว่า
ถ้าเข้าคุกแล้วจะไปกินเหล้าที่ไหน

ไม่ได้ทำอะไร
ฉันได้ยินเสียงเธอฟาดดังโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะสามสี่ครั้งอะ

ยายใจเย็นเย็นยาย เนี่ยเลือดออกเนี่ยแล้วเธอทำอะไรเขา
ไหนยายหนูดูหน่อย โอ้ย ปวดไหมปวดไหม ปวดใหญ่เลยเหรอ? ปวดใหญ่กำไร
ที่ได้ยินเสียงร้องไห้เนี่ยคือคุณยายบุญชื่นศรีสว่างอายุ แปดสิบสอง ปีแล้วนะคะ
กุมหัวกุมหน้าผากเพราะว่าหน้าผากเนี่ยปูดบวมท้ายทอยก็บวม
ส่วนที่เห็นเสื้อสีน้ำเงินอยู่ที่พื้นหายใจรวยริน
นั่นคือพี่ชายคนก่อเหตุนะคะในเดือนนายสายันศรีสว่างวัยห้าสิบสี่ปี
เป็นผู้พิการทางสมองแขนขาอ่อนแรง
คือนอนหายใจรวยรินอยู่ที่พื้นแล้วถ้าฟังจากเสียงคนถ่ายคลิปคือเลือดออกที่หัวด้วย
ส่วนคุณผู้ชมจะเห็นเห็นหัวคนคนนึงที่นั่งค้ำหัวพี่ชายตัวเองอยู่อะ นั่นอะคนก่อเหตุเสื้อสีดำๆอะ ไม่ได้หนีไปไหนในหยิกอัครฤทธิ์ศรีสว่างนั่นแหละนั่นแหละ อ่า อ๋อไม่ได้หนีไปไหน ด้านล่างของจอนี่กล้อง เออ
เสื้อสีดำที่เอามือจับหมอนพี่ชายอยู่นั่นน่ะ นายหยิกคนก่อเหตุนะคะ
เพื่อนบ้านคือเห็นสภาพแล้วโทรแจ้งตำรวจทันทีเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เอง
แปดโมงครึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะคะ ตำรวจสอบสวนนายหยิก
ก็ยอมรับสารภาพว่าเขาคือคนก่อเหตุทะเลาะกับพี่ชายคือในเดือนที่พิการทางสมอง
คือในเดือนเนี่ยไม่ได้พิการแต่กำเนิดแต่เขาทำงานก่อสร้างแล้วเกิดอุบัติเหตุตกนั่งร้าน
ก็เลยกลายเป็นผู้พิการทางสมองแขนขาอ่อนแรง

เพราะว่าว่าพี่ให้พี่กินยาแต่พี่ไม่ยอมกิน
หยิกโมโหหยิกก็เลยเอาถังสีฟาดเข้าที่หน้าพี่ชายหนึ่งครั้ง
พี่ชายตกลงมาจากโต๊ะนอนกองอยู่ที่พื้น
พอแม่เห็นเนี่ยแม่อายุแปดสิบสองปีแล้วนะ
แม่เห็นแม่ก็ด่านายหยิกไปตีพี่ทำไม
โมโหต่อเนื่องหยิกก็เลยเอาไม้เท้าของแม่ฟาดเข้าหัวแม่ค่ะ

สักพักหนึ่งแน่นิ่งแล้วตายเลยนะคะ ทะเลาะกัน ต่อยเขาไหม ไม่ต่อย ไม่ไม่บีบ บีบคอเขาไหม แล้วเอาอะไรตีแล้วคว้า
อะไรตีได้ นี่ถัง ถังเดียว เฮ้ยไม่ใช่มั้ง แต่ถังนี้มันไม่ถึงก็ตายอะ
เอาจริงๆ ผมบอกเลยถังนี้ถังเดียว
อะไร ไม้แน่นอน ไม้จักรเท้า นี่นะ อ๋อ ตีกี่ทีแม่ตีกี่ที

เข้าที่ไหน ไม่รู้

เราได้คุยกับพี่เพื่อนบ้านนะคะ

คือเป็นคนที่แจ้งเหตุให้ตำรวจนี่แหละ
คือเขาบอกว่าครอบครัวนี้น่าสงสาร

พี่ชายก็พิการทางสมองอีก

แล้วก็จะมีพี่สาวอีกคนนึงที่คอยมาดูแลแม่ที่แก่ชะลานี่แหละนะคะ
ส่วนนายหยิกเนี่ยติดเหล้าหนักมากงานการก็ไม่ทำ
เวลาพี่สาวแวะมาดูแลแม่วัยชราก็เอาเงินพี่สาวนี่แหละไปซื้อเหล้า

เห็นในคลิปเลยในเดือนนอนหายใจโรยรินอยู่ที่พื้น
ส่วนยายบุญชื่นก็เอามือกุมหน้าผากกุมไทยทอยอยู่แบบนั้นนะคะ
ค่ะ พิการค่ะ พิการ แขนขาอ่อนแรง สมองพิการด้วย สมองพิการ
บางทีคำสั่งให้ไปเอาอีกอย่าง
เขาก็ยังไปหยิบอีกอย่างคือเขาไม่ได้รับไม่ได้รับ
ฟังอะไรได้เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว ใช่ เขาไม่รู้เรื่อง ใช่
เขาไม่รู้เรื่องอะแต่เธอก็น่าจะรู้ เวลาเขาทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ
เธอเธอก็ฟาดโบ๊ะโบ๊ะฉันก็ไม่รู้ว่าเธอฟาดอะไร
ได้ยินเสียงอะทั้งเสียงฟาดแล้วก็เสียงยายจอร์ดแกร้องไง
เราก็เลยมาดู แล้วก็มาก็เจอสภาพไอ้เจ้านี่มันนอนแล้ว ได้คุยกับนา
พัฒนาพัฒนาศนะคะพี่สาวของนายหยิกก็คือเป็นลูกบ้านนี้ด้วยนั่นแหละเขาบอกว่านายหยิกเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้อง
เธอก็จะแวะเวียนมาดูแลแม่แล้วก็ดูแลพี่ชายที่เป็นผู้พิการด้วย
หยิกก่อนหน้านี้ติดโควิดแต่พอหายโควิด
ไม่รู้ว่าหายโควิดแล้วไปติดอะไรมาต่อ ออกมาคือติดเหล้าเลยค่ะ
ติดเหล้าหนักมากงานการไม่ทำงานการไม่ทำไม่ว่า
ไถเบี้ยเลี้ยงคนชราของแม่ไถเบี้ยเลี้ยงผู้พิการของพี่ชายอะ
และยังตีเขาเจ็บแบบนี้อีกอะค่ะ
เมาทีไรทุบตีคนในบ้านเป็นประจำ
คิดเลยนะว่าครั้งนี้ถึงขั้นตีพี่จนตาย
นี่คือพี่ชายที่ในเดือนนะคะในเดือนที่ถูกตีจนเสียชีวิตนะคะ
คือความจริงแล้วอยู่บนโต๊ะอยู่บนที่นอนที่นั่ง
ใช่เขานั่งอยู่บนโต๊ะเอาถังสีฟาด
ฟาดเข้าไปทีเดียวจนเขาร่วงจากโต๊ะ
คุณจะต้องฟาดแรงขนาดไหนฟาดทีเดียวจนตายอะค่ะ
นี่ก็ยังกินยังอะไรได้นะ
ติดโควิดแล้วคือเข้าโรงพยาบาลแย่แล้วปอดเขาว่าแย่
ประสาทเขาก็จะเหมือนไป แล้วคราวนี้เขาออกมารักษาตัวที่บ้านเนี่ย
ก็คือมาอยู่กับแม่ แล้วคราวนี้เขาชอบด่าแม่ตีแม่อะไรแบบจะตีอะ
ก็เลยแม่ก็เลยป่วยเบาหวานขึ้นรักษากันอยู่
แล้วทีนี้เขากลับมากินเหล้าแล้วกินเหล้าหนัก อืม

เบื้องต้นตำรวจคุมตัวนายหยิกไปสอบประคำเพิ่มเติมแล้วนะคะ
แต่ก็ยังคงพูดจาวกไปวนมาอ้างบอกว่าไงรู้ไหมคะ
ถ้าเข้าคุกแล้วจะไปกินเหล้าที่ไหนอะ อื้อหือ
แม่ต้องเหงาอยู่บ้านคนเดียวแน่แน่โอ้โหชาวบ้านนี่
เปลี่ยนจากกลด่าเป็นสาบแช่งเลยนะคะ
นี่ดีนะไม่มีใครเข้ามารุมประชาธรรมอะ แม่